ดูเรื่องของกรณีที่รถกระบะตัดหน้ารถบิ๊กไบค์
แล้วพอเกิดอุบัติเหตุรถกระบะถอยมาทับร่างบิ๊กไบท์จนเสียชีวิตนะคะ
ความคืบหน้าในเรื่องนี้ทางด้านแม่ของเหยื่อผู้เสียชีวิต
บอกว่าถ้าเกิดคนขับสำนึกผิดอยากจะมาขอขมาศพก็พร้อมที่จะอโหสิกรรมให้
แล้วก็สำหรับเรื่องคดีขอปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจ
คลิปนี้จากสามมุมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านได้เห็นกันไปแล้วนะคะ
กรณีอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเพราะว่ารถกระบะเนี่ยเขาเลี้ยวจะเข้าซอย
แล้วทีนี้ก็ตัดหน้ารถบิ๊กไบท์ที่ขับมาทางตรง
จุดที่เกิดเหตุนี้บริเวณสามแยกบ้านไทยเจริญที่บุรีรำนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสองพฤศจิกายนที่ผ่านมา
แล้วก็เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้คนขับรถบิ๊กไบท์
ก็คือนายทิติพันธ์ภูลทรัพย์หรือว่าเพชรอายุ ยี่สิบห้า ปี
ทีแรกนะสลบอยู่กลางถนน
แต่ว่ารถกระบะเนี่ยถอยหลังมาทับร่าง

ซึ่งญาติได้นำศพของนายทิติพันธ์
กลับไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านหนองไผ่น้อย

รวมถึงกลุ่มเพื่อนที่ขับบิ๊กไบท์ด้วยกันเนี่ย

และมีกำหนดจะชาปนกิจในวันพฤหัสบดีนี้นะคะ
ส่วนแม่ของผู้ตายก็บอกว่าหัวอกคนเป็นแม่

แต่ตอนนี้คุณแม่เองนะคะก็ทำใจได้ในระดับหนึ่งแล้ว
ถ้าเกิดว่าคู่กรณีสำนึกผิด

ก็มาได้ค่ะคือการที่เขาจะมาขอโทษเนี่ย
เขาก็ดีขึ้นแล้วนะคือใจเขายอมรับผิด

แต่ถามว่าถ้ามาแล้วแม่อโหสิกรรมไหมอโหสิกรรมค่ะ
เพราะว่าก็ไม่คิดจะผูกเวรจองเวร
ส่วนทางด้านคุณพ่อนพรัชภูมิทรัพย์ก็บอกนะคะ
พอรู้ข่าวลูกชายตกใจแล้วก็เสียใจมาก
ลูกชายชอบขี่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์
คุณพ่อเคยเตือนลูกตลอดให้ระมัดระวัง
แล้วก็ถามถึงเรื่องของภาพจากกล้องวงจรปิด
บอกเลยนะว่าตอนนี้พ่อยังทำใจไม่ได้
ยังไม่กล้าดูภาพจากกล้องวงจรปิดนี้เลยนะคะ
ถ้าเกิดเหตุการณ์แล้วก็น่าจะลงมาดูนะ
ว่าคนที่มาชนกันหรือเกิดเหตุการณ์ร่วมกัน
เขาเป็นอะไรบ้าง สามารถช่วยเหลือยังไงได้บ้างไหม
ไม่น่าจะทำแบบนี้แล้วก็หนีเลย
ส่วนหนึ่งก็คิดว่า เขาอาจจะเมาหรือเปล่า
พอดูแล้วถ้าคนเมาเนี่ยคือจะไม่มีสติ

เพราะว่าโทษเมาและขับเนี่ยคือมันหนักมาก

ก็คุยกันตลอดว่าตอนนี้ตำรวจบอกว่าจับคนได้แล้ว

แต่รายละเอียดก็เห็นตำรวจว่านัดเข้าคุย

แล้วก็เมื่อวานนี้ทางด้านพี่สาวของผู้ที่ขับรถกระบะ

รวมถึงได้มอบเงินทำบุญให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตนะคะ ทีนี้ความคืบหน้าทางคดีบ้างค่ะคุณผู้ชมทาง
พันธุ์ตำรวจเอกต่อศักดิ์ศรีเสริม ผู้กำกับการสภ.เมืองบุรีรัมย์ก็เปิดเผยนะคะ
ว่าคนขับรถกระบะเนี่ยเข้ามอบตัวแล้วก็บอกว่า
ไม่ได้มีเจตนาจะถอยรถทับซ้ำหรือว่าหลบหนี
แต่ที่เห็นเนี่ยว่าหลังจากถอยมาแล้วแล้วก็ขับไปเลยเนี่ย
เป็นเพราะว่าตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
รวมถึงปฏิเสธด้วยนะคะว่าไม่ได้มีอาการมืนเมา
ซึ่งตำรวจก็ได้แจ้งสองข้อหาก็คือขับรถโดยประมาท

และอีกข้อหาหนึ่งก็คือไม่หยุดรถช่วยเหลือ
หรือไม่แจ้งเหตุให้เจ้าหน้าที่ที่อยู่ใกล้เคียงทราบทันทีหลังเกิดเหตุ
ส่วนข้อหาอื่นจะมีการแจ้งเพิ่มเติมหรือไม่นั้น
ต้องสอบปากคำของผู้ที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมก่อนนะคะ